ข้างหลังนี่สิคุณผู้ชมฮะผู้กำกับเบิ้ลเออเบิ้มนะฮะ

คดีกำนันนกสารวัตรสิวเนี่ย

พอมีข่าวนี้เด้งเข้ามาในมือถือพวกเราอีกคุณผู้ชมอีก

คือพูดไม่ออก บอกไม่ถูก

คือถามผมนะผมเป็นนักข่าวเนี่ย
คือจะมีความผิดหรือไม่มีความผิด
ถ้ามีความผิดก็ว่ากันตามกฎหมาย
แต่ผมไม่อยากให้จบแบบนี้เลยนะ
ผมไม่อยากให้จบแบบนี้ผมว่าหลายคนก็คิดแบบนี้
นี่แสดงว่างานเลี้ยงกำนันนกในวันนั้นเนี่ยสามชีวิตแล้วนะ

คุณผู้ชมครับบ่ายสองได้บ่ายสองเมื่อวานนี้
พนักงานสอบสวนสพคูคศจังหวัดปฐุมธานีเจ้าของท้องที่
นะครับแล้วก็รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
แล้วก็พลตำรวจโทจิลพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุจุดนี้ฮะ
เป็นบ้านพักของภูมิกับเบิ้มครับ

รั้วรอบขอบชิดปลูกอยู่บนเนื้อที่ห้าสิบตารางวา
ในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งย่านคูคศปฐุมธานี
ผู้กำกับเบิ้มคือใครเบิร์ตย้ำอีกที
พันธบทเอกวชิรายาวไทยสงฆ์ผู้กำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวง
เป็นหัวหน้างานของสารวัตรสิวแล้วก็ อยู่ในงานเลี้ยงวันนั้นด้วยครับ
ไปตรวจสอบในบ้านครับคุณผู้ชมคนยืนกันเต็มเลย
ไปตรวจสอบนะครับในห้องโถงหน้าชั้นวางทีวีพบศพของผู้กำกับเบิ้มฮะ
อายุสี่สิบสี่ปีตำแหน่งอย่างที่ผมนำเรียนเมื่อสักครู่
สภาพศพท่านนอนหงายที่ขมับขวามีรอยถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
กระสุนทะลุออกหูนะครับหูข้างซ้าย
ห่างจากศีรษะไปประมาณหนึ่งฟุตเราทำภาพจำลองให้ดูนะครับ
พบปืนที่ใช้ก่อเหตุตกอยู่แล้วก็แมกกาซีนก็อยู่ในรังเพลิง นะฮะ
แกซีนก็อยู่ในตัวปืนพลตำรวจโทจิลพัฒน์ภูมิจิตรครับ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งเปิดเผยว่า จากการเข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
พบว่า ประตูหน้าต่างไม่มีอะไรไม่มีรอยงัดแงะมีไหมไม่มีดูละเอียดแล้วไม่มีนะครับ
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ไม่มีร่องรอยการลื้อค้น
ซึ่งจากการสันนิษฐานของเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก่อนที่ภูมิกับเบิ้มจะเสียชีวิต
น่าจะอยู่ในท่านั่งครับ อยู่ในท่านั่ง
ส่วนผลชนสูตรศพคาดว่าท่านเสียชีวิตมาแล้วกว่าคนจะไปเจอศพเนี่ยแปดถึงสิบสองชั่วโมง
หรือว่าประมาณตีห้าตีห้าของเมื่อวานนี้ครับ
โดยปืนที่ใช้ก็เป็นปืนของท่านภูมิกับเบิ้มเองนั่นแหละ
จากการตรวจสอบอีกพบว่าช่วงเย็นของวันที่สิบกันยายนที่ผ่านมา
คุณผู้ชมครับภูมิกับเบิ้มไปเจอกลุ่มเพื่อนที่โรงแรมแห่งหนึ่งแถวเมืองทองธานี
ดื่มกันป่ะไม่มี ในงานที่พบกันไม่มีการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์
เป็นเพียงการพูดคุยให้กำลังใจกันเนื่องจากภูมิกับเบิ้มเพื่อนดูแล้วเครียด
แล้วก็บอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็แยกย้ายกันเข้านอนครับตอนสี่ทุ่ม
ทุ่มครับก็นัดพลขับและเพื่อนให้มารับตอนเก้าโมงนะฮะกระทั่งถึงเวลานัดติดต่อไม่ได้นะครับ
พอไปหาที่โรงแรมก็ไม่เจอ แล้วภูมิกับเบิ้มก็ไม่ได้ไปงานงานงานศพของสารวัตรสิว
เพื่อนก็เลยตามมาที่บ้านพักครับตอนบ่ายโมงเข้าบ้านไม่ได้เนื่องจากประตูเป็นรหัสครับ
รหัสปิดล็อกก็เลยโทรหาภรรยาของภูมิกับเบิ้มกระทั่งมาพบว่าภูมิกับเบิ้มเสียชีวิตแล้วฮะ
นี่แหละเป็นเพราะการติดต่อไม่ได้ไม่ได้ไปงานศพตามที่นัดไว้
ไม่ได้ไปเข้าพบกับเจ้าหน้าที่เพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมก็เลยเริ่มผิดสังเกตแล้วไง
นี่แหละครับทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิดในหมู่บ้านครับในหมู่บ้านของภูมิกับเบิ้มเนี่ย
สิบเอ็ดนาทีของเมื่อวานนี้จะเห็นว่ามีรถแท็กซี่สีชมพูขับมาส่งที่หน้าบ้านพัก
จากนั้นภูมิกับเบิ้มก็ลงจากรถครับคุณผู้ชมดู
ลงจากรถแล้วปีนรั้วเข้าบ้านตัวเองฮะ

ปีนรั้วเข้าบ้านตัวเอง นะครับ เออ

แล้วรถแท็กซี่ก็ออกไปนะ อ่านี่แหละครับ
มีรายงานว่าหลังเกิดเหตุนะครับที่บ้านกำนันนกนะ
หลังจากนั้นพอเกิดเหตุปั๊บภูมิกับเบิ้มนะไม่ค่อยพูด

พิมพ์ข้อความนะครับส่งเข้ากลุ่มไลน์ของเพื่อนนักเรียนในร้อยรุ่นห้าสิบห้า

บอกว่าจะฆ่าตัวตายเพื่อนในกลุ่มก็ให้กำลังใจกันนี่
ขณะเดียวกันครับเพจดาวแปดแฉกโพสต์เป็นแชทไลน์ของกลุ่มตำรวจ
พบว่าภูมิกับเบิ้มนะฮะ ชื่อลายเบิ้มเป็นภาษาอังกฤษห้าห้า
นะ ออกจากกลุ่มฮะเห็นไหมนี่นี่เราเราขยายให้ดู
ออกจากกลุ่มไปฮะ ออกจากกลุ่มไป เก้าโมงสามสิบสามนาที นะครับ ครับ
ดาวแปดแฉกยังระบุอีกว่าภูมิกับเบิ้ม ทยอยออกจากกลุ่มนั้น
ทยอยออกจากกลุ่มนี้นะครับที่เคยคุยกับเพื่อนที่เคยคุยกับคนใกล้ชิด
ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้ว เช้าวันจันทร์เพื่อนในกลุ่มไลน์ อ๋อ
สวัสดีวันจันทร์มาอ้าวเบิ้มออกจากกลุ่มไปแล้วอะ
กำหนดการงานศพครับของภูมิกับเบิ้มวันนี้ฮะ
จะเคลื่อนร่างของท่านไปที่วัดตรีทศเทพวรวิหาร
รดน้ำศพเวลาประมาณสี่โมงเย็นครับแล้วจะสวดอภิษฐรรมหนึ่งคืน
จากนั้นนะครับวันพุธที่สิบสามกันยายนจะเคลื่อนศพนะครับ
บำเพ็ญกุศลและชาปนกิจที่บ้านเกิดจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
อย่างไรก็ตามอย่างที่ผมนำเรียนว่าจะผิดจะถูกนะครับ
แต่ก็ไม่อยากให้จบแบบนี้ขอ แสดงความเสียใจด้วยครับ อืม
ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ต้องไปดูต่อแหละ
ทั้งเรื่องของแชทไลน์ที่คุยกันเรื่องของคนขับรถแท็กซี่
เพราะว่าเบื้องต้นคนขับเองเขาก็ให้ข้อมูลบอกว่า
ปกติผู้โดยสารที่ขึ้นมาถ้านั่งอยู่คนเดียว
เขาก็จะต้องอะไรหยิบมือถือมาเล่น
พอขึ้นมาในรถไม่ได้ดูมือถือคือนั่งนิ่ง

ดูผิดสังเกตดูแปลกไปจากผู้โดยสารคนอื่น
ถามว่าชวนคุยกับโชเฟอร์ไหมก็ไม่ได้มีการชวนคุยคือแบบนั่งเฉย
เดี๋ยวต้องสืบกันต่อนะคะ
ทีนี้มาดูเส้นทางการรับราชการของทางผู้กำกับเบิ้มหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม
คือผู้กำกับเบิ้มเนี่ยเป็นคนอุตรดิษฐ์นะจบเตรียมทหารมารุ่น สามสิบ
แล้วหลังจากจบใหม่นะก็ไปรับราชการเป็นพนักงานสอบสวนระดับรองสารวัตรที่ศรีสะเกษ
หลังจากเลื่อนยศเป็นพันตำรวจตรีเนี่ยก็โยกมาเป็นสารวัตรกองกำกับการ
ปฏิบัติการพิเศษหรือว่าคอมมันโดกองปราบ
ก่อนที่จะเลื่อนตำแหน่งมาเป็นรองผู้กำกับการปฏิบัติการพิเศษ
ทีนี้ต่อมาเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นกองกำกับการ
ปฏิบัติการพิเศษยกฐานะเป็นกองบังคับการ
ปฏิบัติการพิเศษจนมาปีหกสาม สามปีที่แล้วเนี่ย
รองเบิ้มตอนนั้นน่ะนะได้เลื่อนยศขึ้นเอ่อ
พันตำรวจเอกมาเป็นผู้กำกับเบิ้มตำแหน่งผู้กำกับต่อต้าน
ก่อการร้ายแล้วก็โยกไปเป็นผู้กำกับการสอง
ตำรวจทางหลวงตอนปีหกสี่ค่ะ ภูมิกับเบิ้มเนี่ย
ถือว่าเป็นลูกหม้อคอมมันโดเลยนะตั้งแต่โอ้ย
ตั้งแต่พันธุ์ตำรวจตรีพันธุ์ตำรวจเอก
โดยเฉพาะยังจบหลักสูตรเรื่องของการต่อเอ่อ
ต่อต้านก่อการร้ายค่ายนเรสวนสองหก
รุ่นสิบห้า นอกจากนี้ผู้กำกับเบิ้มเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในนายตำรวจที่ทำงานร่วมกับ
ต่อค่ะบิ๊กต่อรองผบตรมาตั้งแต่เป็นสารวัตรจนถึงผู้กำกับการ
เพราะว่าอยู่ในหน่วยที่บิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเนี่ยนะ
เป็นผู้บังคับบัญชามาตลอดเลย ทีนี้ เมื่อวานนี้ค่ะ ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็เข้าพบกับ นายกรัฐมนตรีที่รัฐสภา รายงานเกี่ยวกับคดีของผู้กำกับเบิ้ม ครับ
ที่เสียชีวิตนี่แหละโอ้โหคุยกันอยู่สักประมาณครึ่งชั่วโมงได้
หลังจากนั้นเนี่ยท่านออกมาทางผบตรเนี่ยนะคะพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์เนี่ย
ท่านก็บอกว่านายกสั่งให้ตรวจสอบปมเรื่องนี้อย่างรอบด้านเพื่อความกระจ่าง
ทั้งเรื่องความเครียดสะสมจนฆ่าตัวตายแล้วก็การถูกกดดันหรือว่าโดนตัดตอน
ซึ่งข้อสงสัยทุกปมเนี่ยมันอาจจะโยงมาถึงคดีของสารวัตรสิวได้
ทีนี้เลยจะขอเวลาค่ะขอเวลาตรวจสอบโดยใช้หลักนิติวิทยาศาสตร์ก่อนนะคะ
เป็นการความคิดของของแต่ละคนนะครับผมยังไม่อยากพูดอะไรนะครับ
ผมยังไม่คิดไปไกลขนาดนั้นผมจะดูในวันนี้ก่อนนะครับว่า
สาเหตุเกิดจากอะไรนะครับเกิดจากความเครียดแล้วไปฆ่าตัวตาย
หรืออาจจะมีตามข่าวว่าฆ่าตัดต่อหรือไม่เดี๋ยวผมจะไม่ฟันทงกันแล้วกันนะครับ
ขอเวลาตรวจสอบอยู่ผมไม่ได้คุยอยู่แล้วแต่ว่าเพียงแต่ว่าใครคุยหรือไม่

งานว่าก็มีการคุยในกลุ่มไลน์เพื่อนนักเรียนในร้อยตำรวจแล้วก็มีการเปรยมาว่าอยากจะฆ่าตัวตาย

อยากจะไปหาข้อมูลให้มันครบถ้วนแล้วก็มาชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ไม่กระทบกับสำนวนคดีสารวัตรสิวนะ
ส่วนจะโยงไปไหมจะถึงนายตำรวจใหญ่หรือเปล่า
ที่จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของเครือข่ายกำนันนกหรือเปล่า
อันนี้ผบตรบอกว่าเดี๋ยวต้องสอบเพิ่มเติมต่อไปด้วยนะคะ ครับ
คุณผู้ชมฮะส่วนเรื่องของพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์
หรือว่าผู้กำกับเบิ้มเนี่ย
ต้องมาย้อนดูซะหน่อยว่าในวันเกิดเหตุหกกันยายนเขานั่งอยู่ตรงไหน
แล้วมีส่วนอะไรบ้างจำได้ใช่ไหมคุณผู้ชมบิ๊กโจ๊กเขาบอกว่าเขาแบ่งนะ
แบ่งคนที่อยู่ในงานเป็นสามกลุ่ม หลังเกิดเหตุที่สารวัตรสิวโดนยิงอ่า อ่าใช่
กลุ่มหนึ่งคือพาคนเจ็บแล้วก็สารวัตรสิวเนี่ยมาที่โรงพยาบาล
อีกกลุ่มหนึ่งคือหนีตะเพิดไปเลยอีกกลุ่มหนึ่งคือให้การช่วยเหลือกำนันนก
แล้วก็หน่อง ผู้กำกับเบิ้มอยู่ในส่วนที่พาคนเจ็บ
รวมไปถึงสารวัตรสิวด้วยเนี่ยมาส่งโรงพยาบาลครับเดี๋ยวให้ดูนี่เป็นวงจรปิดของโรงพยาบาล
คืนวันนั้นเลยหกกันยายนหลังผู้กำกับสนพญาไทพาสารวัตรสิว
ซึ่งโดนในหน่องยิงมาส่งที่โรงพยาบาล นอกจากคันนี้นะคุณผู้ชม
มีกระบะอีกคันหนึ่งครับ กระบะอีกคันเนี่ยขับตามมา
นี่คันนี้คันนี้แหละผู้กำกับเบิ้มอยู่ครับ
แล้วเปิดประตูฝั่งคนนั่งข้างคนขับเนี่ยลงมา ใช่ ลงมาพร้อมลูกน้อง ที่ที่คุยโทรศัพท์อยู่เนี่ย
พาพันตำรวจโทวสินซึ่งเป็นรองผู้กำกับการสองที่โดนยิงไปอีกคนนึง
มาส่งที่โรงพยาบาลเหมือนกัน ครับลูกศรเขียวคือคนเจ็บนะ
หลังจากนั้นผู้กำกับเบิ้มพร้อมกับตำรวจอีกห้านาย
ก็เข้าไปนี่ตัดภาพมาเป็นห้องฉุกเฉินครับ
รออยู่หน้าห้องฉุกเฉินทุกคนเครียดเลย
มีการใช้โทรศัพท์เป็นระยะระยะเนี่ยคุณผู้ชม
ลูกศรเขียวนั่นน่ะ นั่นแหละผู้กำกับเบิ้มครับ อันผู้กำกับเบิ้ม
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้แชทมาแชทหนึ่งคุณผู้ชม
เป็นบทสนทนา ระหว่างสารวัตรสิวกับตำรวจนายหนึ่ง
ซึ่งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาสารวัตรสิวอีกทีหนึ่ง
ช่วงเกือบหนึ่งทุ่มของวันเกิดเหตุคือหกกันยายน
ข้อความเนี่ยเขียนประมาณว่า
เรียนนาย หมายถึงสารวัตรสิวนะ
เรียนนายครับท่านผู้กำกับมาถึงบ้านกำนันแล้วนะครับ
แล้วสารวัตรสิวก็ตอบกลับว่าครับพี่ รอเจ้าเค้กมารับครับ
ก่อนที่ผู้ส่งข้อความจะตอบรับกลับไปว่าครับผมนี่ครับคุณผู้ชม อ่า
ข้อมูลเนี่ย บอกว่าเมื่อสารวัตรสิวไปถึงงานเลี้ยงนะ
อันนี้ข้อมูลจากคนที่ไปร่วมงานนะพอสารวัตรสิวไปถึงงานเลี้ยง
ของกำนันนกปุ๊บ ผู้กำกับเบิ้มนั่งอยู่โต๊ะประธานเลยครับ
โต๊ะเล็กอะ โต๊ะแยกออกมาคุณผู้ชมฮะ ซึ่งจากที่นั่งของสารวัตรสิว ฮะ
พบว่าขวามือของสารวัตรคือน่อง ซ้ายมือ ไล่ไปตามตำแหน่งเก้าอี้เนี่ย
คือพันตำรวจโทวสินคนเจ็บที่โดนยิงไปอีกคนหนึ่ง
คุณผู้ชม ต่อด้วยผู้กำกับเบิ้มหรือว่าพันตำรวจเอกวัชิ ครับ
วชิรายาวไทยสงฆ์นั่นแหละแล้วก็นายตำรวจคนอื่นๆก็ร่วมโต๊ะเดียวกัน
จากข้อมูลนี้ทำให้เมื่อแปดกันยายนที่ผ่านมา
ข่าวก็เลยโทรถามไปที่ผู้กำกับเบิ้มณตอนนั้นท่านยังมีชีวิตอยู่นะ
แล้วก็อยู่ในโต๊ะเกิดเหตุด้วยแล้วก็เป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงของสารวัตรสิว
ตลอดจนมีกระแสข่าวว่า ก็ผู้กำกับเบิ้มนี่แหละเป็นคนชวน สารวัตรสิวมางานเลี้ยงกำนันนก ฮะ อืม
ตอนนั้นผู้กำกับเบิ้มชี้แจงว่าตนไปงานจริงแต่ไม่ได้เป็นคนชวนสารวัตรสิวนะ
คาดว่าสารวัตรสิวเนี่ยเห็นว่าตนซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงเนี่ย
ไปงานของกำนันนก ก็เลยตามไปภายหลังแล้วก็ ไปเจอที่งานเลี้ยง อืมค่ะ
ส่วนประเด็นอื่นเช่นการคุยเรื่องโยกย้ายตำแหน่งหลานกำนันนกเนี่ย
ผู้กำกับเบิ้มแจ้งว่าแจงว่าชี้แจงว่าเป็นแค่การพูดคุยธรรมดา
ส่วนเรื่องปมสวยสติ๊กเกอร์ ทางผู้กำกับเบิ้มปฏิเสธครับว่า
ไม่ได้มีการคุยเรื่องนี้แต่อย่างใดแล้วช่วงท้ายตอนที่นักข่าวโทรคุยโทรสอบถามกับผู้กำกับเบิ้มเนี่ย
ท่านยังเล่าย้อนถึงวินาทีเกิดเหตุว่าโอ้คุยกันเสียงดังเลยนะ
แล้วจู่หน่องก็ชักปืนยิงยิงสารวัตรสิวไป
แต่ตัวผู้กำกับเบิ้มเองจับประเด็นไม่ได้ว่าคุยเรื่องอะไรกันครับ อืม
เนี่ยพอเราได้ตามคือมันก็ต้องค่อยไล่นะ
คุณผู้ชมใครไม่ทันตามไปพร้อมกับเรา
ใครที่ดูอยู่หน้าจอรวมถึงดูอยู่ทางออนไลน์ต่าง
กดแชร์เลยจะได้เข้ามาดูข่าวนี้พร้อม ๆ กันด้วย